จะเอาอาหารไปให้เจ้าหมาตัวนี้กิน

ใช่ค่ะ อาหารมันชิ้นเล็กด้วยคุณ ถูกมันงับ
แล้วพองับมือไปเฮียนัทก็โมโหแล้ว

เห็นเจ้ามารวยมันกระดิกหางอยู่ไหมเนี่ย
คือจริงมีคนพยายามที่จะไปห้ามนะ

แหม่มก็พยายามไปห้ามแล้วก็เรียกเจ้ามารวยให้มา
เนี่ย โอ้โหดูสิ สามนัดค่ะ
เจ้ามารวยมันตายเลยนะ
คนในตลาดพยายามส่งเสียงห้ามนะ
ใช่ เจ๊แหม่มเนี่ยพยายามเรียกมารวยมารวยมานี่แล้ว

เออแต่ว่ามันไม่หนีไงมารวยมันก็ยังกระดิกหางอยู่แบบนั้นนะคะ

คลิปนี้พอแล้วดีกว่าดูแล้วสะเทือนใจเหลือเกิน
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อแปดตุลาคม
กลางตลาดนัดซอยยี่สิบมิถุนาแถวห้วยขวางอะค่ะ
ทีนี้เฮียนัทเนี่ยนะเขาอ้างกับตำรวจ

แล้วก็บอกว่าดูสิปืนมันจะลั่นได้ยังไง

ทำไมถึงทารุณกรรมสัตว์แบบนี้กลัวเรื่องเงียบ
คนในโลกโซเชียลที่เห็นข่าวก็บอกว่าจัดให้หนักเลยนะ

แต่ว่าทีมข่าวของเราได้สัมภาษณ์ทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ใช่ค่ะ ทั้งเจ้าของสุนัขนะครับเจ้าของมารวย
แล้วก็ฝั่งของเฮียนัทนี่ด้วย
ถูกต้องแต่ทีนี้นักข่าวของเราไปเจอคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนนะ
ไปถามก่อนไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
คนนี้ค่ะที่ยืนหันหลังอยู่เนี่ยเขาบอกว่า วันนั้นเนี่ยนะ
คือ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเฮียนัทมากินข้าวที่ร้าน
แล้วเฮียนัทก็ถามบอกว่าเจ้ามารวยมันกัดคนไหม
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เสื้อสีแดงที่ยืนหันหลัง
เขาบอกว่ามันไม่กัดใครแต่มันไม่ชอบให้ใครไปลูบหัวมัน
ผู้หญิงเขาก็บอกแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเฮียนัทมันก็บอกว่า
คอยดูนะถ้ามันกัดผมอะผมจะยิงมันให้ตาย เหรอฮะ
หมาตัวไหนกัดผมผมยิงมันตายหมดทุกตัว

ว่าความน่ารักของเจ้ามารวยมันเป็นยังไง

จะต้องรู้จักมันคุ้นกับมันหน่อย
ทีนี้คุณผู้ชมพอเฮียนัทมาถามเนี่ย

เฮียนัทก็ขอเนื้อหมูจะเอามาให้เจ้ามารวยกิน
ทีนี้ตัวผู้หญิงคนนั้นเขาก็เอาหมูกรอบชิ้นเล็กส่งให้
แล้วก็บอกกับเฮียนัทด้วยนะบอกว่า
คุณอย่าให้มันกินกับมือนะ
เพราะว่าถ้าหมูเนี่ยมันชิ้นเล็กเดี๋ยวหมามันจะงับมือได้
คุณผู้ชมดูกราฟิกประกอบไปด้วย
ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาก็แนะนำ
ถ้าเกิดคุณจะให้มันเนี่ยโยนให้พื้นโยนให้ที่พื้นสิเดี๋ยวมันกินเอง
แต่เฮียนัทเนี่ยไม่โยนเนื้อหมูชิ้นเล็กนั้นให้ที่พื้นนะ
แต่ยื่นให้กับเจ้ามารวยถึงมือเลย

เจ้ามารวยมันก็มันก็นึกว่าอาหารมันก็งับไปทั้งหมด

เฮียนัทก็โมโหค่ะแบบที่เห็นเลย
ก่อเหตุยิงเจ้ามารวย
ทีนี้ตอนยิงไปสามนัดเจ้ามารวยมันตายเนี่ย
โอ้คนในตลาดเองนะ
เขาบอกว่าเจ้ามารวยเป็นที่รักแล้วก็เอ็นดูของคนในตลาด
ก็ทำความสะอาดร่างกายเช็ดล้างคราบเลือดให้มัน
แล้วก็นี่ค่ะเอาเจ้ามารวยเนี่ยนะไปที่วัดแถวแถวมีนบุรีให้
ให้ทางวัดเผาให้
แล้วเมื่อวานนี้เราก็ได้สอบถามข้อมูลจากเจ้าของ
เจ้าของเจ้ามารวยก็คือคุณสุภาษาอินทรอินทรสันไลนะคะ
ก็เอาเท่ากระดูกของเจ้ามารวยไปทำบุญ
เพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณให้มันไปสู่พบภูมิที่ดี
ที่วัดฮีรันรูจีแถวธนบุรี
เจ้าของเนี่ยโอ้โหร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดการทำพิธีเลย

เรามีกันอยู่ครบปีพอดีวันที่แปดเขาเข้ามาอยู่

ก็บอกให้เขาก็เกิดชาติหน้าฉันใด

เมื่อวานนะถ้าเราอยู่นะเราบอกได้เลยว่า
คือมารวยไม่ตายแน่เลยอะ
ไม่รู้เรากับมารวยเนี่ยเราต้องแย่งปืนแน่นอน
แม่ขอโทษที่แม่ทำได้แค่นี้
แต่แม่ไม่คิดว่าคนที่แม่เคารพจะมายิงลูกนะลูก
คนที่ยิงเขาก็เดินมาค่ะเขาบอกว่า
ไม่รู้นะว่าเป็นหมาของแก่น
ไม่รู้จริงว่าไม่เป็นหมาของแก่น
มันมากัดเขามันไม่กัดหรอก
ต้องมีเหตุอะไรค่ะถ้ามันกัด

เพราะมารวยไม่กัดใครง่าย
ขอโทษขอโทษแก่นแต่แก่นไม่ตอบอะไรทั้งนั้นเพราะ
ไม่รู้จะพูดอะไรมันพูดไม่ได้
คือเอาจริงนะคุณสุภาษาเขาก็เหมือนน้ำท่วมปากเหมือนกัน

คือคุณสุภาษาเขาก็เล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น แปด ตุลาคมตอน เก้าโมงเช้าใช่ไหม

ขณะกำลังเดินทางกลับมีน้องที่ตลาดโทรมาบอกว่าให้รีบมารีบมา
มีคนกำลังจะยิงเจ้ามารวยหมาของเธอ
เธอก็รีบโทรหาตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุการณ์
จากนั้นนะครับก็คนในตลาดก็โทรมาหาเธออีกนะครับ
ตอนนั้นก็มีการพูดคุยกัน
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงผ่านหูโทรศัพท์
เสียงปืนดังสามนัด
แล้วคนที่โทรหาเธอบอกมารวยตายแล้วถูกยิง
นางสุภาษาบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน

เป็นเจ้าของแรมที่อยู่ติดกับตลาดนัดนะครับ
แล้วก็เจ้าของโรงแรมหรือว่าเฮียนัทเนี่ย
ตัวของนางสุภาษาเองก็รู้จัก รู้จัก
ทีนี้ก็ได้แต่ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนสุธิศาลนะครับ
ส่วนการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในฐานะเจ้าของสุนัขเนี่ย
เธอก็บอกว่าเราไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดี
ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นคนที่เรารู้จักและเคารพนับถือกันมา
ไม่อยากมีปัญหาเพราะเราเองก็ต้องทำธุรกิจในตลาดนัด
และมีพ่อค้าแม่ค้าอีกหลายชีวิตที่จะต้องดูแล
อนสังคมโซเชียลก็ต้องเข้าใจเธอด้วย
เพราะสังคมโซเชียลกดดันเธอให้เอาโทษหนักกับเฮียนัท
ใช่แล้วคือตอนนี้คือไม่ใช่แค่ตัวเธอแล้วด้วยนะคะ
เฮียนัทเองก็โดนกระหน่ำเหมือนกันนะคุณผู้ชม
คือที่เรานำเสนอไปเนี่ยคนเห็นเหตุการณ์ฟังไปแล้ว

อีกนิดหนึ่งคือเจ้าของเจ้ามารวยคือคุณสุภาษาบอกว่า
คือเธอก็ถ้าเธออยู่ตอนนั้นนะ
เธอจะพยายามปกป้องสุนัขของเธอเหมือนกัน

ถ้าเจ้ามารวยไม่ตายฉันก็อาจจะตายก็ได้
ฉันอาจจะถูกยิงก็ได้เธอบอกแบบนี้
แต่ว่าขอให้คนในโซเชียลเข้าใจเธอด้วย
ใช่ทีนี้ฟังฝากฝั่งของเฮียนัทบ้างค่ะคุณผู้ชม
เพราะแหมสังคมไปกระหน่ำเยอะเหลือเกิน
ผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์ไปคุยกับเฮียนัทนะ
เฮียนัทน่ะเขาใช้คำว่ารู้สึกสำนึกผิดแล้ว
ใช้คำนี้ได้ไหมคือเขาบอกว่าเขารู้สึกผิดเขาเสียใจมาก
แต่มันก็ต้องย้อนคิดไปถึงว่าเหตุมันเกิดไปแล้ว

แล้วชีวิตหนึ่งมันตายไป
คือเฮียนัทเขาก็บอกนะว่าผมรู้ว่าผมผิด
ที่ผมทำไปเนี่ยมันเป็นความใจร้อนของผมเอง
ผมโมโหที่โดนหมามันงับนิ้ว
ซึ่งผมยอมรับผิดทุกอย่าง

อันนี้คือสิ่งที่เฮียนัทให้สัมภาษณ์กับ
นักข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

สัตวแพทย์หญิงพัทรนันสัจจารมเนี่ยนะคะ

มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งความ

ทารุณกรรมสัตว์แล้วก็
เรื่องเกี่ยวกับการพกพาอาวุธปืน

ยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
ยังไงก็เป็นความผิดอยู่ดีนะ